หลายจังหวัดยังคงจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติร่วมกันปลงผม
เพื่อที่จะบวชพระสงฆ์สามเณรที่สำนักปฏิบัติธรรมสมาธิธรรมาราม
ชาวไทยพร้อมด้วยชาวสิงคโปร์มาเลเซียและไต้หวันรวม สี่สิบเก้า คน
เข้าร่วมพิธีปลงผมบวชพระสงฆ์สามเณรที่สำนักปฏิบัติธรรมสมาธิธรรมาราม
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก่อนจะเข้าร่วมพิธีบรรพชาที่วัดคลองตันราชบำรุงในวันนี้
และจะไปศึกษาธรรมะที่สำนักวิมุตติธรรมารามวิมุตติธรรมาราม
ที่จังหวัดลำปางเป็นเวลาเก้าวัน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ส่วนชาวจังหวัดสุโขทัยกว่า สองพัน คน
เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะริมสายน้ำยม น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ
ซึ่งภายในงานจัดแสดงพระบรมสาธิสลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขนาดใหญ่ความยาว แปดสิบเก้า เมตร
นอกจากนี้นะคะประชาชนยังร่วมกันเขียนจดหมายถึงพ่อ
แล้วนำไปผูกติดกับลูกโป่งปล่อยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก
จากนั้นก็ร่วมการจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี

ส่วนที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี
จัดโครงการฟันดีชีวิตสดใส
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยทันตกรรมพระราชทาน
คณะทันตแพทย์ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
และสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีรวม หกสิบ คน
มาช่วยกันตรวจสุขภาพฟันพร้อมขุดหินปูน
และถอนฟันผูให้แก่เด็กนักเรียน แปดร้อยเก้าสิบ คนค่ะ
ทางด้านช่างตัดผมกว่า สี่สิบ คนร่วมการอาสาทำความดี

ให้บริการตัดผมฟรีแก่ผู้ป่วยและญาติ
รวมถึงประชาชนในโรงพยาบาลมหาสารคาม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ครั้งนี้นับเป็นการรวมตัวกันของช่างตัดผม
มากที่สุดจากร้านตัดผมกว่า สามสิบ ร้านค่ะ
ไปดูที่สนามเทศบาลตำบลสิเกาในจังหวัดตรังนะคะ
ประชาชนทุกหมู่เหล่านำโดยนายสุเมธรอดรัฐ
นายกเทศมนตรีตำบลสิเกา

โดยร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ก่อนจะร่วมแปลอักษรบนสนามย่า
ที่ตัดย่าให้เป็นเลขเก้าไทยและรูปหัวใจ
เพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดี

สมาชิกชมรมนักปั่นนาทวีจังหวัดสงขลารวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
พร้อมใจกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทย
แสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนจะออกเดินทางต่อไปยังพื้นที่จังหวัดชุมพร
สำหรับสมาชิกชมรมนักปั่นนาทวี
เดินทางออกจากบ้านเกิดในจังหวัดสงขลา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
โดยมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
เก้า คาดว่าจะเดินทางถึงสนามหลวงในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ด้านคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดี
ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย

โดยมีครูสอนศิลปะของโรงเรียน
วาดพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากนั้นยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัย
และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงค่ะ
ปิดท้ายกันที่โรงเรียนสามเสนนอกเขตดินแดนกรุงเทพมหานครค่ะ
คณะครูและนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
รวมกว่า สามพันสามร้อยสิบสอง คน

โดยมีเลขเก้าไทยอยู่ภายใน
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้
จัดพิธีรมดินมหามงคลทั่วประเทศค่ะ
มอบเป็นที่ระลึกให้กับประชาชน

เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พิธีรวมดินมหามงคลทั่วประเทศ
จากดินของพ่อสู่ดวงใจของคนไทย
จัดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
ที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
โดยมีนายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือทททเป็นประธานในพิธีนะคะ
ซึ่งดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้พระราชทานดินจากวังสะปทุม
ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังแรกที่ประทับในประเทศไทย

เสด็จพระราชดำเนินกลับจากประเทศสหรัฐอเมริกา

อีกทั้งยังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอีกด้วย
จึงนับเป็นดินอันเป็นมหามงคลยิ่งสำหรับการประกอบพิธีรวมดินในครั้งนี้

อัญเชิญดินจากโครงการพระราชดำริและสถานที่ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าในอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศมามอบให้กับนายสยามสิริมงคล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ

อันเป็นมงคลมอบแก่ประชาชน

ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะคะ
ซึ่งงานมีขึ้นตั้งแต่เวลาตีห้าไปจนถึงแปดโมงเช้า
และผู้เข้าร่วมงาน ห้าหมื่น คนแรก